มากัดในสะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนค่ะ
คุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว

หรือคุณผู้ชมจะมาดูก่อนหน้านั้นก็ได้

เปิดตลอดตลอดตลอดกับไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสองอะบ่ายสามครึ่งมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะจ๊ะ

แต่เรื่องที่เราพูดกันทุกวันก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับ

โควิดสิบเก้า ถูกต้องค่ะก็เป็นเรื่องในกระแส

ก็คิดว่าหลายคนคงสนอกสนใจเรื่องของการฉีดวัคซีน
ก็ต้องยอมรับว่าหลายคนอาจจะยังกังวลใจ

คุณผู้ชมก็บอกข่าวดีอัปเดตเกี่ยวกับวัคซีนนี้แล้วกันนะคะ
เพราะว่าน่าจะได้ฉีดกันช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้

วันนี้เรานำเสนอความคืบหน้าในการจัดซื้อนะคะ
ต้องบอกว่าทางองค์การเพศรัชกรรมเนี่ย
ตอนนี้เป็นตัวกลางให้กับโรงพยาบาลเอกชนทั่วประเทศในการจัดซื้อ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการร่างสัญญาค่ะ
คาดว่าจะลงนามกันได้ช่วงต้นเดือนสิงหาคม
แล้วก็ทยอยส่งวัคซีนมาในไตรมาสที่สี่ของปีนี้คือ
กัญญาไปถึงพฤศจิกานู่นแหละ
ยาวไปถึงมกราคมปีหน้าเลยทีเดียวนะคะ
ที่สำคัญเรื่องราคาถามกันอยู่ว่าเอ๊ะราคาจะเป็นยังไง
ตอนนี้กำลังปรับปรุงกำลังพูดคุยกันอยู่
ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ก็น่าจะได้ข้อสรุปเรื่องราคา
ราคาที่ว่าก็คือรวมค่าจัดเก็บค่าขนส่งค่าประกันรายบุคคลฉีดวัคซีน

ครับคือต้องบอกแบบนี้นะทางโรงพยาบาลหลายแห่ง
เขาก็สั่งซื้อกับองค์การเพศรัชกรรมที่เป็นตัวกลางนะ
คือสั่งกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องรอการจัดสรรต่าง
คาดว่าน่าจะต้นเดือนกรกฎาคมหลายโรงพยาบาล
น่าจะได้ทราบถึงจำนวนที่จะได้รับว่ามากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ
ค่ะก็เป็นอีกวัคซีนตัวหนึ่งที่หลายคนก็สนใจอยากจะฉีด
เพราะว่าก็น่าจะเป็นวัคซีนที่จะสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้

ครับแต่มีวัคซีนอะไรเนี่ยตอนนี้หลายๆคนก็ให้ความสนใจว่า ยังไงรอดูความคืบหน้าต่อไปค่ะ
เอาฉีดไปก่อนละกัน เอ้าแต่บางคนก็ยังเป็นกังวล ดีกว่านะ
อย่างคุณพี่ตำรวจนะครับแหมเขาก็ไปฉีดวัคซีนกันนะเนาะ

ทีนี้เพื่อนของเพื่อนอีกทีเขาก็อยากจะสร้างกำลังใจให้เพื่อน
เวลาไปฉีดโควิดขออภัยไปฉีดวัคซีนโควิด

ทำยังไงดีที่จะไปให้กำลังใจเพื่อนได้มีกำลังใจในการไปฉีดวัคซีน

ที่เห็นอยู่ในกลุ่มตำรวจทั้งนั้นเลยนะที่มาฉีดนะ

คนนี้เนี่ยเป็นตำรวจนะ

แต่เป็นตำรวจชายนี่แหละครับ

เขาเนี่ยนะฮะลงทุนสุด
ยังไง ที่เห็นแต่งหญิงนั่นน่ะเสื้อผ้าของเมีย

คือเป็นชุดที่เมียแบบว่าไม่ค่อยได้ใส่แล้วแหละ
ก็เลยเอามาใส่แล้วเดินทางมาฉีดวัคซีนแบบนี้
เป็นไงล่ะ เออเรียกได้ว่าสร้างรอยยิ้มอะสิ
สร้างรอยยิ้มภายใต้แมสภายใต้หน้ากากเนี่ย
บรรดาบุคลากรทางการแพทย์เขาก็ยิ้ม

ไปถามหน่อยดาบตำรวจมานิดทำไมถึงทำอย่างนี้
นี่เห็นไหมพอถอดหน้ากากออกมาแกเป็นอย่างนี้
อุ้ยนี่นี่คือไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย

แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยโอ้โห

เขามีแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่ตำรวจที่ทำงาน
ที่เขารู้สึกว่ากลัวแล้วก็เครียด
วิตกกังวลมากไม่มั่นใจกับการฉีดวัคซีนเข็มแรก

เป็นรุ่นน้องอยากจะให้กำลังใจรุ่นพี่

เอ้าไปลองฟังเสียงของดาบตำรวจมณิษฐ์ครับ
มีพี่คนหนึ่งที่เป็นตำรวจอยู่ใน ที่ทำงานเดียวกันนะครับ
ค่อนข้างที่จะมีการวิตกกังวลมากนะครับ
ค่อนข้างที่จะเครียดนอนไม่หลับก็ปรึกษาผม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราทำยังไงดีให้
ให้คนใกล้ตัวเรารู้สึกผ่อนคลายนะครับว่า
การฉีดวัคซีนคือไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะครับ
ไม่ว่ามันจะ มีผล ข้างเคียงหรือไม่
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมที่เรามีโอกาส
แล้วเราเป็นบุคลากรส่วนหนึ่งที่มีความจำเป็นที่จะต้องคุกคีกับประชาชนนะครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเราทำยังไงดีให้ให้มันมีความน่ารัก
ให้มันรู้สึกว่าเป็นสีสันให้คนที่รอบ อ่า
น่ารักและเป็นสีสันถามหน่อยดาบมณิษฐ์ แต่งอย่างนี้ อายไหม
โอ้โหชายแต่งหญิงเนอะ ดาบมณิษฐ์บอกไม่อายแต่เขิน
ก็ธรรมดาคนมองเยอะขนาดเนี้ย แต่เขาบอกว่าอะมันทำอย่างเงี้ย
มันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนอกเหนือจากการให้กำลังใจเพื่อน
ให้เพื่อนสนุกขำกันก็เป็นการใกล้ชิดประชาชนด้วย
เออนะประชาชนเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่าตำรวจนะเขาก็ยังพยายามนะสร้างสีสันให้กับประชาชน
ตำรวจนี่เป็นทุกอย่างให้ประชาชนจริงนะก็เป็นบรรยากาศของการฉีดวัคซีนแหละ
นะคะเรายังคงต้องรณรงค์กันต่อไปเรื่องของการฉีดวัคซีนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเลยค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามีเรื่องที่ต้องติดตาม
คุณผู้ชมเชื่อไหมเทียนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยกำลังมาแรงมากในโซเชียล
คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับผมนชาติจะชวนมาสะบัดมุกกระตุกต่อมฮา
ยามบ่ายแบบนี้ครับถ้ารู้แล้วอย่าบอกต่อครับ
ไม่ไหวว่ะ ขอนอนแป๊บนึง
เออโอเค นอนเลย

เขาบอกว่าปวดหัวนิดหน่อยเลยขอนอนแป๊บนึง

ไม่ต้องห่วง เธอ

เขาปวดท้องนะเขาปวดท้องนะ สงสัยจะปวด

ปวดหัวนะครับไม่ได้ปวดท้อง
ตาคนนั้นดิเขาปวดท้อง ปกติเขาเป็นคนกินเก่งนะสงสัยกิน

ใหญ่เชียว เขาท้องมั้ง ฮะ

ตอนนี้กลายเป็นท้องไปแล้วครับ
เธอเธอรู้ป่ะแฟนตาหัวโล้นอะเขาท้องแล้วนะ

ฉันจะปิดปากให้เงียบ เธอเธอรู้ไหม

ยังยังต้องบอกต่ออีกครับ
คราวนี้เรื่องอะไรครับ
รู้ไหมแฟนของตาเว่นนั่นน่ะท้องแล้วนะ
ฉันคิดว่าน่าจะไม่ใช่ลูกของเขาด้วยเลย

รู้ไหมว่าลูกตาคนใส่แว่นไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขานะ

อย่าไปบอกใครนะอีกแล้ว
รู้กันทั้งออฟฟิศหรือยังครับ
เจ้านายเจ้านายเขารู้แล้วว่าฉันท้องกับเจ้านายอะ
เขารู้แล้วว่าฉันท้องกับเจ้านายอะทำไงดีอะ

เอาเงินไปอย่าบอกใครนะ
ออฟฟิศนี้ดีจังแอบหลับแถมได้เงินอีก
โอ้โหแค่ของงีบในออฟฟิศแค่นี้
กลายเป็นเรื่องคนท้องซะอย่างนั้นแหละครับ
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ

โอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้อะคะ

ไม่ฮาไปหาหมอสิครับ
ค่ะอยากจะฮานะแต่ถ้าอยากจะฮานะ
ต้องติดตามนชาติจะมีเรื่องมาสะบัดมุก
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องที่ชมกันไปเมื่อสักครู่

ก็คือยุ่งเรื่องชาวบ้านนั่นแหละนะแต่คุณผู้ชมเชื่อมาว่าไม่ใช่แค่มนุษย์อย่างเราเท่านั้นที่ชอบเผือกนะจ๊ะ
เจ้าตัวนี้ก็ชอบเผือกแล้วเผือกเป็นหมู่คณะเชียวค่ะ
เฮ้ยนายอะไรอะเขาทำอะไรกันอะนาย
ไหนข้ามองไม่เห็นเลยข้าดูด้วยได้ไหมอะ
ขอขึ้นไปข้างบนนิดนึงแต่โอ้มันเหยียบหัวข้าแล้ว
แหม เฮ้ยคุณคุณชนะ แมวนี่มันมีนิสัยมีพฤติกรรม
ที่ชอบอยากรู้เรื่องชาวบ้านแบบนี้เหมือนกันเหรอคะ?
คือแมวมันเป็นสัตว์ที่ขี้สงสัยนะเห็นอะไรแปลกหน่อย
มันก็จะเข้าไปดูเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์
แบบนิสัยของมันคือเรื่องของเรื่องเนี่ยพอมันรู้สึกว่าเอ๊ะ
น่าสนใจมันก็จะเข้ากันไปแล้วบางทีถ้ามันมีหลายตัวนะ
ค่ะ เนี่ยไงปีนต้นไม้ดูเลย ไปด้วยกันเลย
อันนี้ดิฉันก็ต้องยอมรับนะว่าดิฉันเพิ่งเคยเห็นแมวปีนต้นไม้
แล้วก็ปีนกันไปเป็นหมู่คณะไปเป็นฝูงกันอย่างนี้เลยทีเดียว
ครับโอ้โหว่าแต่ว่ามันดูอะไรกันคุณชนะทราบไหมคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็คงจะปีนไปตามภาษามันนั่นแหละ
เอ้าเรื่องของเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้
แต่จะบอกแบบนี้ว่าแมวเนี่ยนะมันก็สนใจทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว
ยกเว้นยกเว้นเจ้าของ ไม่เคยสนใจเลย
อย่างคุณชนะเลี้ยงแมวชื่อว่าทองขาวค่ะคุณผู้ชม

เวลาคุณชนะเรียกหานี่ไม่เคยสนใจเดินหนีใช่
ซะงั้นน่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของเพื่อนรักเพื่อนเพราะอะไรเห็นเพื่อนเหม่อลอย
เฮ้ยเพื่อนแบบนี้เหมือลอยไม่ได้ต้องเรียกสติกันหน่อยครับ
โอ้โห

โอ้โหหัวสั่นหัวคลอนนี่ดูอีกที เหม่อใช่ไหมเหม่อใช่ไหม
เจ้าเป็ดที่โดนตบคงหันไปถามให้เพื่อน

อาจจะแบบมองเห็นใครที่ตัวเองคิดถึงอยู่หรือเปล่า
ไม่แน่เหมือนกันอาการเหม่อลอยแบบนี้มันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับ

มันแบบเรียกได้ว่า สตงสติหายไปหมดแล้ว

เป็นคลิปน่ารักที่ต่างประเทศน่ารักดี
แต่วันไหนสักวันหนึ่งให้คุณชนะแต่งตัวเป็นน้องเป็ดเมื่อสักครู่น่ารักกันไป
หลายคนก็ใช้แอปพลิเคชันนี้เล่นเพลินถูกไหมคุณ

ไปดูหนูน้อยคนนี้เอวพริ้วจริงเลยจ้า

เมย่าลูกคนนี้ไม่ใช่เมย่านะ

เมย่า ดูสะโพกดูบั้น

โอ้โหเอาเอ้ยนี่

นี่แล้วดูคลิปของแต่ละคลิปเขาเก่งนะ
เพราะมันใส่แบบโจ๊ะเหมือนเหมือนกันนะ

คือเรื่องของเรื่องน้องเมย่าเขาจะถ่ายคู่กับพี่สาวเขาเป็นประจำ

อันนี้ก็ดีอันนี้ผมก็ดูหลายรอบ

ดูน้องเมย่าเต้นเพราะน่ารักแล้วฟังเพลงมันก็เคลิ้มไปด้วย

แต่ว่าต้องขอชื่นชมจริงนะคุณชนะเนาะ

แต่ว่ามีทักษะการเต้นที่ดูชำนาญมากจริง
ก็ต้องถือว่าถ้าเด็กมีความสามารถก็ต้องสนับสนุนกันไป

เดี๋ยวจะเป็นเด็กติดมือถือเหมือนคุณชนะ
ชิสาเนี่ยดูแลคุณลูกเรื่องของโซเชียล

เช่นเดียวกันกับคุณสามีบอกสามีว่าเล่นเวลาไหน
ที่สำคัญไปดูมือถือสามีด้วยนะครับ

ไม่เกี่ยวนะ

เอาล่ะไปดูเรื่องอื่นกันบ้างดีกว่า

ไปดูเรื่องของการเข้าตลาดกันบ้างดีกว่า
ตลาดตลาดตลาดอะไรตลาดหลักทรัพย์ตลาดสดตลาดอะไรของคุณ

เวลาไปซื้อคงซื้อของบางทีคนเยอะเร่งใจเร่งใจ
บางทีไปเจอกับอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเอ๊ะจ่ายแล้ว
มันมันใช่มันใช่ราคานี้จริงเหรอคะแม่ค้าขา

แม่ค้า แม่ค้าบอกว่า อุดหนุนป้าหน่อย
ถุงละสิบบาท เออเออเอาสองถุงป้า
ป้าบอกไม่เอาสามถุงแล้วลูกสามถุง
สิบสามถุงสี่สิบสามถุงสี่สิบหวานมัน อร่อย อุดหนุนป้าหน่อยเถอะ
ขนมสภาพป้ารีบขายป้ามัดยางไม่แน่น พกหมดเลย

ราคายังไงถุงละสิบบาท

ป้าเขาก็บอกว่าเอ้าไม่ซื้อไปสามถุงเลยล่ะ
เดี๋ยวป้าคิดราคาคนกันเอง สี่สิบ เท่าไหร่ สาม
ถุงสี่สิบอ๋อมันรีบเอามาเลยป้าเอาเอาสี่สิบ
เออก็ถูกดีเนอะก็เอาเอาถูกดี
ป้าก็รีบมัดถุงให้เลยอะแล้วก็ใส่
รีบยื่นให้เลยรีบไปรีบไปป้ารีบ

ก็กลับมานั่งคิดไงถุงละสิบ

ยังไงมันต้องสามถุงสามสิบนี่คุณชนะ

กลับไปหาป้าทันไหมคุณชนะ
ทันแล้วเอาเป็นว่าถือว่าทำบุญช่วยป้าเขาละกัน ถูก
แต่คราวหลังจะซื้ออะไรเนี่ยอย่าเคลิ้มอย่าเคลิ้ม
คนซื้อนี่เคลิ้มตามแม่ค้าเหมือนกันนะ
คือบางทีเนี่ยเข้าตลาดไปก็คุยกับแม่ค้าเขาดี

เกิดอะไรขึ้นอะ ทีนี้ไงก็ถาม

ส้มตำเอาตำไทยถุงหนึ่ง
แม่ค้าก็ถามสิเผ็ดไหมอะ
รู้ดิไม่ได้กินจะไปรู้ได้ไงเผ็ดเปล่า

ได้ได้ส้มตำ ได้โค้กกลับบ้านมา

ป้าก็ถามว่าคุณจะกินรสชาติเผ็ดไหม

เหมือนเรื่องนี้เหมือนกันบางทีนะคุณผู้ชม
ภรรยาอย่างเราเนี่ยก็นึกว่าสามีเขาจะแบบว่า
มีอารมณ์กิจกรรมอะไรที่ชวนเราทำ
เออเพราะเขาถามเราก็คิดอย่างหนึ่ง
แต่ว่าสิ่งที่เป็นจริงแล้ว

สิบนาทีสิบนาทีตลอด
ทำไม เอาก็เขาบอกว่าสิบนาทีอะ

ล้ง แกล้งทรมานให้ฉัน
ได้เจอ โอ้ย

ใต้ลำพูรอคู่กัน
โอ้ชีวิตเศร้าจริง
เจอแบบนี้เข้าไปโอ้ยังกับหนังดราม่า
โกโบริกับอังสุมาริน โอ้ยกำลัง

ใช่กำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม
กำลังจะเป็นหนึ่งเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดทำไมอะ
เป็นหนึ่งเดียวกันคือหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน

อะงั้นพี่ไปห้องน้ำแป๊บพอดีพี่ปวดท้อง

สิ่งที่พูดไม่ใช่ตรงกับสิ่งที่ดิฉันคิดเลยสิ

เลยลงไปขำกลิ้งบนที่นอนเลยทีเดียว

ถามถามแรงขนาดนี้ คุณเนี่ยนะคุณสามีคุณเคยขอสิบนาทีบ้างไหม

ขอ ขอไปทำธุระ ขอไปทำธุระ ค่ะ

เอาจริงนะคนที่เขามารอดูเราไม่ได้รอดูอ่านข่าวนะ มารอฟังเรื่องของคุณ

ผู้ชายบางคนชอบขายขนมจีบ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้

พี่ไม่มีเมีย พี่ไม่ต้องบอกหรอกว่า
พี่ไม่มีเมีย พี่ไปบอกเมียพี่เถอะพี่ไม่มีหนูอะ

ทำไมไปจีบเขาอย่างนี้ทำไมไม่รู้จักรักเดียวใจเดียว

ไม่ต้องไปบอกหรอกไม่ต้องมาบอกหรอกว่าพี่ไม่มีเมีย

เอ้ยยังไงยังไงล่ะงานนี้
เมียมีเมียพี่ต้องมา
ถ้าเมียไม่มาแสดงว่าเมียอยู่บ้าน

มันเป็นปัญหาเหมือนกันเนอะ
แต่ไม่ดีแต่ไม่ดีผมบอกแบบนี้แล้วกัน
พฤติกรรมแบบนี้ไม่ดีถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ค่ะ

อย่าไปคิดเล็กคิดมีบ้านเล็กบ้านน้อย
ไปคิดแบบว่าอยากจะเจ้าชงเจ้าชู้เป็นสิ่งที่ไม่ดี
เนี่ยผมบอกแบบนี้แล้วหลายคนก็ทำตามซึ่งก็ดีหมดเลยนะ

จริงผมบอกแบบนี้แล้วกัน
ถ้าผมมีแฟนนะแล้วผมนอกใจแฟนนะ

นั่นไงฟ้าดินเป็นพยาน
ช่างภาพสเตจและทุกคนเป็นพยาน

เขาเป็นคนน่ารักเป็นคนดีน่าชื่นชม
เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดิฉันภูมิใจที่ได้รู้จักกันนะ
อะแต่ว่าเรื่องจะต่อจากนี้ไป
เรื่องจากนี้ไปเป็นเรื่องของใคร

ก็คือเรื่องของการเสกคาถาโอ
จะท่องคามหานะแฟน
ทำไมถึงท่องมาหาน้าแฟน

เรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเรียกแฟนได้

คุณผู้ชมค่ะต้องบอกอย่างนี้ว่า
ไถไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่ารับทำเสน่ห์ทำหุ่นเรียกคนรัก
ทำเทียนเรียกคู่รักคนรักรับประกันเห็นผลชัดเจน
โฆษณากันอย่างนี้เลยคุณผู้ชมเอางี้เลย
ภาพที่เห็นนะคุณชนะเขาบอกว่าเป็นเทียนเรียกคนรัก
จะทำให้คนรักคนหลงหรือเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราเอง
หรือจะใช้คมแฟนก็ได้ ข่มแฟนได้ด้วยเหรอ
งั้นเอามาเลยสักสิบอัน ใจเย็นก่อนดูก่อน
สรรพคุณเขายังไง ไม่ไม่ได้ผมไม่ได้มาใช้เองเพื่อนผมอยากใช้
เพื่อนคุณอีกแล้วดิฉันว่าคุณนี่แหละ เอางี้ผมเล่าแบบนี้แล้วกัน
กดไลค์กดแชร์กันก็มากในความแปลก
ก็แปลกแบบนี้เออคุณดูสิรูปร่างก็ออกมาเป็นลักษณะ
แบบนี้นะครับ พระพุทธรูปเลยนะน่ะ ที่เห็นแบบนี้เขาบอกว่าเป็น
เรื่องราวของการเพิ่มเสน่ห์เป็นเทียนสะดอกเคราะห์เทียนต่อชะตาเทียนโชคลาภ

จัดมาเป็นเซตว่าอย่างนั้นเถอะ

แล้วมันมีของอะไรที่ดูเหมือนกับเป็นหุ่น

มีชงมีชื่อเขียนลงไปแล้วเป็นหุ่นกอดกัน
ก็คือรักกันหลงกัน
เรียกได้ว่าจงรักค่าหลงค่าตลอดทั้งชีวิต

คนอย่างนี้นี่ดิฉันว่ามันก็น่าขนลุกเหมือนกันนะ

คุณผู้ชมเรื่องนี้สืบไปสืบมานะ
ก็ไปทราบว่าคนที่สร้างเทียนเนี่ยก็คือ

ตามชื่อที่เห็นในภาพนั้นเลยล่ะ
มีสำนักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
หลังจากที่ปั้นเทียนรูปต่างแล้วเนี่ย
อาจารย์โอ๊ตก็จะให้อาจารย์ที่นับถือเป็นคนปลุกเสกให้
นะเขาก็ว่ากันว่ามันก็คือมีของมีวิชาอยู่ในนั้นแหละ

โอ้โหสำหรับไอ้วิชาที่ว่านะครับ
วิชาทำเทียนเรียกคนรักกลับมาเนี่ย

เป็นความเชื่อของชาวล้านนามาแต่โบราณ
ซึ่งก็เชื่อว่าโดนบันดาลให้ความรักสมปรารถนาได้
เขาบอกว่าวิชานี้มีวิธีในการปั้นและปลุกเสกเทียนด้วยขี้พึ่งแท้
รวมถึงของสำคัญอื่นตามมาด้วย
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อในวิชาอาคมต่าง

แต่อย่างนี้ผมบอกแบบนี้แล้วกันว่า
เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมมากเลยนะครับ
เราก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรในของพวกนี้ด้วย
คนจะรักกันรักที่ใจหาใช่หน้าตาและฐานะ
ถูกต้องแล้วก็การพึ่งพาของพวกนี้จริงแล้วเนี่ย
มันเป็นของที่เรียกว่าพิสูจน์ไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นรักเขาก็ทุ่มเทแล้วกัน

ทำความดีคิดดีเดี๋ยวสิ่งดีก็ตอบแทนมา

อันนี้ถือว่านำเสนอกันตามกระแสที่เกิดขึ้นนะคะ
ไปดูเรื่องราวของการทิ้งขยะบ้าง

เพราะว่ารู้ว่าคุณเล่าเรื่องนี้ได้ดี

ไม่ถูกที่ทิ้งผิดทาง
ขึ้นป้ายแบบนี้มาซะเลยครับ
ที่จังหวัดชนบุรีที่นี่เลยครับ

มีคนที่เขานำขยะมาทิ้งข้างทางที่พื้นที่ตรงนี้

โอ้โหต้องขึ้นป้ายเอาไว้เลยแบบนี้

เป็นป้ายสาบแช่งครับคุณชิสา
เขาว่ากันว่าเขียนเอาไว้มากมาย

แต่หลักที่เห็นแล้วมันสะดุดตาคือ
บอกว่าใครที่มาทิ้งขยะที่นี่
ขอให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อม

ไม่ใช่โรคลอลิงนะแต่เป็นสามโรค
โรคอะไร แล้วบอกอีกนะว่าถ้ามาทิ้งขยะตรงนี้จะขอให้ถูกคนทิ้ง น่ากลัว
ครอบครัวไม่ดีฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานลงโทษลงทัน
คุณค่ะดิฉันว่าเขาคงกลุ้มใจมากเลยนะ
ถามว่าพื้นที่ตรงนี้มันคือพื้นที่อะไร
ก็คือต้องเดินทางไปที่ซอยบ้านตำนานไทยตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
ซึ่งตรงนี้เป็นที่ดินว่างเปล่าประมาณสักห้าไร่นะคุณชิสา
ใช่ค่ะไปพบกับเจ้าของที่ดินไหมไม่พบค่ะ
ก็เลยไปเรียบเคียงถามจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
เขาก็เล่าให้ฟังนี่ไงเลยได้สัมภาษณ์มานี่ไง
ครับก็ได้ความมาว่าเดิมทีดินผืนนี้เนี่ยถูกปล่อยไว้รกร้างนะครับ
มียากขึ้นหนาทึบเลยแล้วก็มีคนเอาขยะมาโยนทิ้งเอาไว้สารพัดอย่าง
เจ้าของที่ดินก็เลยจ้างรถแบ็คโฮลมาปรับไถหน้าดิน
แล้วก็ล้อมรั้วลวดหนาม ตอนแรกก็ทำสะอาดสะอ้านดีนะ
แล้วก็ติดป้ายไว้ด้วยเออตรงนี้เป็นที่ที่แบบว่าห้ามทิ้งขยงห้ามทิ้งขยะนะ
แต่ติดไว้แล้วก็ยังมีคนมาทิ้งสุดท้ายทนไม่ไหว
ตั้งป้ายสาบแช่งมันซะเลย
ทำไมทำกันอย่างนี้นะคุณผู้ชม
แล้วเชื่อไหมว่าเจ้าเขาคนที่เขาอยู่ข้างพื้นที่นะ
เขาบอกว่าก็ยังมีคนทิ้งขยะนะ

คือกลัวไงแต่ว่าไม่ได้ทิ้งในพื้นที่นี้ไปทิ้งข้างรั้ว

ไอ้ข้างต้องติดป้ายด้วยละมั้ง
โอ้ยมันจะเดือดร้อนกันไปใหญ่อะสิ
ค่ะคุณผู้ชมคือจริงปัญหาทิ้งขยะตามที่ทางแบบนี้
เราเห็นกันมาหลายข่าวเหมือนกัน
บางพื้นที่หน่วยงานในพื้นที่เขาก็ลงไปดูแลจัดการ

ให้มาสวดมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอย่างนั้นเลยก็มี
แต่ว่าที่นี่เขาเลือกใช้วิธีการตั้งป้าย
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมเราใจเขาใจเราไหม
เราก็ต้องรับผิดชอบของของเรา
ถ้ามีขยะจริงก็ไปทิ้งในที่ที่เขาจัดเอาไว้
หรือทิ้งที่บ้านเราหรือรอเทศบาลเข้ามาเก็บไป

คุณต้องคิดให้ดีว่ามันคืออะไรไม่งั้นมันจะสับสนถูกไหม
ถูกต้องโดยเฉพาะบางทีเห็นเป็นเหมือนเหมือนสาร
ยกมือไหว้ดิสารเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะดูให้ดีใช่สารหรือเปล่า

ยกมือเดินไปเห็นสารแล้ว
คนไทยเนอะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยกมือไหว้ท่วมหัว
ทันใดนั้นหันไปทางซ้ายมือ
เห็นป้ายปักตัวโตว่าระวังรังพึ่ง

เฮ้ยถ้าคุณกลัวพึ่งคุณต้องยกมือไหว้เหรอ
สิยกมือไหว้
เป็นการเคารพให้เกียรติ ให้เกียรติเขา

แต่คุณทำดีแล้วคุณชนะคุณทำต่อไปนะคะถ้าเจอรังพึ่งแบบนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าอยู่ห่างเอาไว้
ยังไม่ต้องอยู่ห่างก็ได้แต่ยกมือไหว้เขา

เขาจะดีกับเราถ้าเราดีกับเขา
แหละเอามาให้ดูกันบางทีเป็นคอนโดพึ่งหรือเขาทำรังพึ่งแบบใหม่
เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงพึ่งกันเป็นอาชีพนะ
เอาน้ำผึ้งไปขายเอารังพึ่งไปขายกันคุณชนะเขาก็ชอบ
เออใช่แต่ก่อนกลัวนะแต่ก่อนกลัวพึ่งนะ พอรู้จักกันมากแล้วยังไง
เดี๋ยวนี้ชอบ ค่ะดีค่ะรังพึ่งก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
ไปดูเรื่องที่บางคนเห็นแล้วตกอกตกใจ สุดท้ายแล้วมันเป็นเพราะอะไร อะไรล่ะ
อยู่ก็ดังคึ่มค่ำท้องฟ้าแปรปวนวิปริตทันใดเฮ้ยหรืออังกอร์มา

นี่รำขอฟ้าขอฝนเหรอทำไมถึงได้ฟ้าแลบแปลบๆขนาดนั้น ยังไง

รำกันมาเป็นหมู่คณะแบบนี้ไม่ทันไรเลยฟ้าร้องฟ้า

แล้วก็ต้องฝากเตือนกันนะใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วเนี่ย
ฟ้าฝนมันกำลังทำท่าจะตกแล้วฟ้าพงฟ้าผ่าขึ้นมา
เป็นไปได้นะต้องระวังนะ
อยู่กลางแจ้งนะอยู่ในที่โล่งเวลาฟ้าฝนจะตกแบบนี้
ท่านชายคนไหนไปสาบงสาบานอะไรไว้แล้วก็รีบหลบให้ไวเลยนะครับ
ไม่งั้นในชีวิตจะหาไม่อย่าได้หืออือกับธรรมชาติ
ผมไม่เคยอยู่แล้วบางคนมาถามผมว่าเออคุณชนะคุณเคย

นอกจากเรื่องราวของฟ้าพิโรธแล้ว
คุณผู้ชมจะพาไปดูเรื่องราวของพี่เบิ้ม

ว่าไปนะพี่ช้างมีความสามารถหลายอย่าง
อย่างช้างเชือกนี้ทำอะไรได้

พี่ช้างตัวใหญ่กำลังยืนสะบัดแปลงลงสี

ประหนึ่งว่าเป็นศิลปินใหญ่เลยทีเดียว

ว่านี่คือพลายธันวาอายุเก้าปีค่ะ
อยู่ที่ปางช้างแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
พลายธันวาเนี่ยตั้งใจวาดภาพ
เพื่อที่จะนำไปประมูลขายแล้วก็หารายได้
เอาไปเป็นทุนสร้างบ้านให้กับพลายดัมโบ

เอามาดูภาพหน่อยละกันถือว่าแนะนำกันนะคะ
ภาพที่วาดนี่นะคะก็เป็นภาพทิวทัศน์
จะมีต้นไม้มีภูเขา
คุณชิสานี่พอกับคนวาดเลยนะ
ดิฉันว่าเราสองคนวาดยังสู้พลายธันวาไม่ได้นะเอาจริง จริง
วาดสวยมากเลยนะแล้วก็เป็นภาพที่มาจาก
ปลายงวงของช้างเห็นไหมนี่เห็นชัดเลย
แล้วก็มีช้างสองเชือกนะคะที่อยู่ในภาพ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าภาพที่เห็นเนี่ยนะนำไปโพสต์
ในเพจปางช้างแม่แตงและเพจพลายดัมโบ

นี่ค่ะส่วนใครนะคะที่ที่อยากจะได้นะคะ
เตรียมเงินเอาไว้เลยเขาเริ่มต้นประมูลที่ สามพัน บาท

สนใจก็เข้าไปดูในเพจเขาได้ นะ

เคยอยู่ในปางช้างแห่งหนึ่งในอำเภอแม่แตง
แต่เจอกับพิษโควิดสิบเก้าก็ทำให้ปางช้างปิดไปไง

วานช้างชาวกะเหลี่ยงจึงได้พาพลายดัมโบ้และแม่พังบุญ
กลับบ้านเกิดที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ห้องศร
ก็มีอยู่พักหนึ่งพลายดัมโบเขาป่วยนะ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงทางแพทย์เขาได้รักษาจนดีขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ทีนี้คุณผู้ชมจากสภาพความเป็นอยู่ที่พลายดัมโบกับแม่พังบุญไปอยู่เนี่ย
คือเนี่ยไปอยู่กลางแจ้งแบบนี้ไง
ไม่ได้มีโรงเรือนที่บังแดดบังฝนเหมือนที่ปางช้างอะ
ทีนี้มันก็เลยเจ็บป่วยทางบางปางช้างแม่แตงเองก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
จะทำยังไงจะช่วยเหลือสองแม่ลูกนี้ได้
ก็เลยนี่แหละค่ะมีการประมูลหารายได้เพื่อที่จะนำเงินนั้นไปสร้างโรงเลี้ยงช้างให้กับสองเชือกนี้นะคะ
ใครสนใจนะใครที่มีความสามารถมีกำลังอยากจะช่วยเหลือทำบุญก็ติดต่อบริจาคกันไปได้
เนี่ยครับโอ้ได้เจอกับสิ่งดีข่าวดีแล้วเป็นภาพดีที่เรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นช้างช่วยช้างจริง
เล็กน้อยจริงไม่ต้องหลายตังค์ก็ได้คุณผู้ชม
เอาจริง๑๐บาท๒๐บาทห้าสิบบาทเรามีเท่าไหร่เราก็แบ่งปัน
เอาที่ไม่เดือดร้อนแล้วก็ได้ช่วยกันใช่

นี่ขึ้นหน้าจอเน็ตสดนะมีรายการสดนะแล้วเราจะขึ้นให้ด้วย
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียว

เราจะพาคุณผู้ชมไปดูซิ
ว่าสองคนนี้เขาเป็นแม่บ้าน

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โฮสองสาวเสือให้เมื่อเยือนแบบนี้

กระจุกกระจวยพูดจาไม่เป็นศัพท์
แต่คุณมีเรื่องที่จะมาเล่าให้เธอฟัง
อยากจะให้ดูกันหน่อยเพราะเห็นมาเป็นคู่นี่

เอ๊ะโบ๊ะบะกันขนาดไหนไปดูกันฮะ ไอ้ฟอนมีคนโทรมามีคนโทรมา ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะอ๋อเขาไม่ได้ใช้อย่างนั้น ฮัลโหลสวัสดี ค่ะ สองจ้ะ ใช้ ตักข้าว เอากี่อย่างจ๊ะสองอย่างสี่สิบเอาไปเลยจ้า เอาไปเลยจ้า
นี่ แหมอารมณ์ดีอารมณ์ดี

บางทีแบบว่าเวลาเราอารมณ์ดีอย่างนี้แบบเล่นอะไรกันอย่างนี้
เราก็จะรับส่งรับส่งกันอย่างนี้เป็นประจำ

เออคนคนนอกดูเขาอาจจะแบบทำอะไร

เราลาไปด้วยสเต็ปการเต้นของน้องหมาสุดน่ารักค่ะ

ช่วงนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ โดนช้อนแกงว่ะ